ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักเป็นระยะมีเสน่ห์แรงรักสดใส
คนต่างเพศเข้ามาใกล้ชิดผัวพันหากสนใจใครก็บอกรักได้ไม่ขัดเขิน
แต่ระวังเรื่องชิงรักหักสวาดไว้บ้างก็ดี สุขภาพ ระวังไต ไข่ดัน
วัยวะเพศผิดปกติจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย
ไปถึงขั้นเลือดตกยางออกลื่นหกล้มที่บ้านหรือวัดร้าง
โกดังเก็บของ การเงินมีความจำเป็นต้องหมุนเงินอย่างหนัก
ผลประโยชน์ที่คาดไว้จะเข้ามาช้ามาแบบแบ่งจ่ายการเงินติดขัด
ทวงหนี้จากลูกหนี้ไม่ได้แถมเจ้าหนี้ยังมาเร่งรัดอีก
การงานต้องรับผิดชอบทั้งโครงการใหญ่และโครงการใหม่ที่มีปัญหาขัดข้อง ให้ทำใจพร้อมรับปัญหาการเจรจาต่อรองประสานงานแม้มีอุปสรรคแต่ก็มีโอกาสสำเร็จสูง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์